อาภพรคุณผู้ชมค่ะ เขาก็ถูกสงสัยเหมือนกันนะคะแต่ว่าขอเคลียร์สักหน่อยละกัน อ๋อ
หลังมีคนมาว่าลอตเตอรี่ที่โพสต์เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
ไม่ถูกจริงนะถูกจ้างโพสต์เพื่อโปรโมท
ว้าย ใช่คุณผู้ชมค่ะหลายๆคนก็สงสัยกันไปแต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะออกมาเคลียร์ เข้าใจช่วงนี้กระแสเรื่องนี้มันแรง
แม่ฮายออกมาเคลียร์แล้วนะคะแม่ฮายไม่ยอมเหมือนกัน
เมื่อจู่มีข่าวลือเล็ดลอดออกมาถึงหูนะว่าภาพลอตเตอรี่เนี่ยที่เป็นปึ้งๆเนี่ยที่โพสต์ลงโซเชียลแต่ละครั้ง
ไม่ว่าจะถูกรางวัลหลักหมื่นหลักแสนเป็นลอตเตอรี่ที่ไม่ได้ซื้อเอง
แต่ถูกจ้างให้โพสต์เพื่อเป็นการโปรโมทแหมได้ยินแบบนี้แล้วมันอารมณ์เสียค่ะ
โอกาสได้ออกงานอีเวนต์ไงแม่ฮายก็เลยขอเคลียร์ผ่านสื่อไปเลยจ้ะ
ประกาศชัดระดับไฮอาภาพรไม่หวังเงินจ้างนะคะ
เพราะว่าแต่ละงวดเนี่ยควักเองจ่ายเองนักเลงพอ
บางทีก็บุกไปกวาดเกลี้ยงแผงลอตเตอรี่มาแล้ว
หลักฐานก็มีให้ได้เห็นค่ะใครที่ตามติดชีวิตแม่ฮายนะคะ
มานานก็คงจะรู้กันดีว่าซื้อเองจ่ายเองถูกเอง
จบข่าวจ้ะนะจ๊ะสายเมา
พี่ไม่เคยซื้อดิจิตอลพี่ซื้อไม่เป็นเอาจริง เฮ้ยพี่กดไม่เป็นพี่เข้าแอปไม่เป็น

พี่ไปของรัฐบาลไปตลาดนัดเลยได้ถูกกว่าด้วย

การพูดการจาการอธิบายนะนี่มันคือคนซื้อจริงนะ
ไม่ใช่คนซื้อปลอมนะไปเฝ้ารอเนี่ยคุณผู้ชมค่ะที่เขาขายกันแล้วอะไรรู้ไหม
เขาเรียกว่าเลขโชคก้นแผง เอารอเวลาที่
ใกล้ลอตเตอรี่จะประกาศแล้วไอ้ที่เหลือที่แม่ค้าขายไม่ได้ก็กวาดมาให้หมดเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของคนที่ซื้อจริง
แต่นิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะมันก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน
อันนี้ก็ระมัดระวังเนาะซื้อตามกำลังของตัวเองก็แล้วกันนะจ๊ะ
ใช่จ้ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ทำเอาหลายคนแทบไม่เชื่อเลย
เมื่อพี่ฮายเนี่ยเล่าว่าเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์งอนกับคุณแม่ ไม่คุยกันนานสิบวัน เรื่อง
ทั้งที่แม่ลูกคู่นี้แทบไม่เคยโกรธกันนานขนาดนี้เลยนะ
พี่ฮายค่ะก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้ทำเอาแบบไม่สบายใจก็ทั้งแม่ทั้งลูกอะเนาะ
แต่สุดท้ายค่ะก็ปรับความเข้าใจกันได้เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
อยู่กับมึงหน้าอะไรเงี้ยโอ้โหขึ้น ขึ้นอีนี่ขึ้น เอ้านี่เราทำงานแล้วแม่พูดอย่างนี้ได้ไงไม่ได้ดุไม่ได้ว่าอะไรเลยนะแม่ถ้าแม่พูดอย่างเงี้ยหนูทำงานลำบากแล้วแหละอะไรเงี้ยก็เลยเดินหนีแกมาประมาณสิบสองวันกับการที่ไม่คุยกับแม่
ข้างในนี่แบงจะระเบิด แล้วแม่ก็ชะโงกมองทุกวันน่ะสงสารนะคนแก่
ต้องรีบเลยอะก็ขอเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็รีบเอาเค้กจัดวันเกิดทันที
จากที่ไม่ได้จัดมาหลายปีมาก
นะคุณผู้ชมค่ะพ่อแม่เราเมื่อแก่เท่าแล้วเราเองก็เหมือนกันมันจะกลับกลายไปเป็นเด็ก
เพราะฉะนั้นคงต้องอับเอาใจหน่อยง้อหน่อย
เอาดีฝ่ายลูกนั่นแหละที่ต้องเป็นฝ่ายยอม

ใช่สิยืนหนึ่งมาตลอด